มาดูความคืบหน้ากรณีที่ผู้ชายวัย ห้าสิบเก้า ปี
เป็นชาวบ้านที่จังหวัดกาลสินพลัดหลง

ขณะที่ไปร่วมกับเพื่อนบ้านเข้าไปหาเห็ดที่อุทยานแห่งชาติภูพาน
ตอนนี้ถ้าเกิดว่านับเวลาก็หายตัวไปเป็นเวลาสี่วันเต็มแล้ว
แต่ว่าเจ้าหน้าที่เองก็ยังคงทำงานแข่งกับเวลา
เพื่อที่จะหาตัวผู้สูญหายมาให้ได้นะคะ
ล่าสุดมีการไปตรวจพบพิกัดเรื่องของสัญญาณมือถือเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แต่ตอนนี้เจ้าหน้าที่บอกว่าต้องมีการประสานกับค่ายมือถืออีกครั้งหนึ่ง
ว่าไปดูเรื่องของการโทรเข้าโทรออกหน่อยซิ
ว่าคนที่ศูนย์หายมีการโทรเข้าโทรออกไปหาใครหรือเปล่า
แต่เขาบอกว่าโทรครั้งล่าสุดมีการโทรออกสิบสี่วินาที
เดี๋ยวต้องไปตรวจสอบจุดที่โทรออกครั้งสุดท้ายพิกัดอยู่ตรงไหนเนี่ยนะคะ
ล่าสุดวันนี้นายวิทยาจันฉลองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร
พร้อมด้วยนายไกรสอนกองฉลาดผู้ว่าราชการจังหวัดกาลสิน
ก็ยังคงปักหลักติดตามสถานการณ์
อยู่ที่กองอำนวยการค้นหาชาวบ้านที่หลงป่าอย่างใกล้ชิดค่ะ
ถามว่าทำไมต้องให้ผู้ว่าราชการจังหวัดทั้งสองจังหวัด
ก็คือสกลนครกับกาลสินมาบูรณาการทำงานร่วมกัน
ก็เนื่องจากว่าอุทยานแห่งชาติภูพา
กินพื้นที่ครอบคลุมทั้งสองจังหวัด
ก็คือสำหรับสกลนครครอบคลุมสี่อำเภอ
แล้วก็กาลสินครอบคลุมสองอำเภอก็เลย
มีผู้ว่าทั้งสองจังหวัดมาช่วยทำงานร่วมกันเนี่ยนะคะ
โดยคนที่พลัดหลงป่าก็คือนายสมภูลภูมองชัยอายุห้าสิบเก้าปีค่ะ
เป็นชาวบ้านบ้านชัยวานตำบลหนองบัวอำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาลสิน
พลัดหลงกับกลุ่มเพื่อนบ้านขณะที่ไปหาเห็ด
ในเขตอุทยานแห่งชาติภูพานใกล้กับหมู่บ้านนาคำกลาง
ตำบล สร้างข้อ อำเภอภูพานจังหวัดสกลนคร
คือหายตัวไปตั้งแต่ สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา
ผู้ว่าสกลนครบอกว่าช่วงเช้าที่ผ่านมาได้มีการระดมกำลังเจ้าหน้าที่จากสองจังหวัด
ก็คือจากสกลนครแล้วก็กาลสินประกอบด้วยทหารตำรวจตชด.
เจ้าหน้าที่อุทยานอาสาสมัครฝ่ายปกครองอาสาสมัครจิตอาสา
รวมแล้วก็กว่าห้าร้อยคนนะคะ
มีการแบ่งงานกันทำแบ่งออกเป็นสิบชุด
ออกปูพรมค้นหาในพื้นที่ก็คือสักประมาณหกสิบตารางกิโลเมตร
ตอนนี้ล่าสุดเอาวินาทีนี้เลยนะ
ยังไม่พบตัวผู้พลัดหลงก็คือคุณสมภูร
ก็เลยมีการประสานขอความร่วมมือให้ช่วยเช็คสัญญาณโทรศัพท์
ของนายสมภูลกับค่ายมือถือ
ว่าพิกัดที่หายตัวไปเนี่ยคือพิกัดที่นายสมภูลใช้โทรศัพท์
ล่าสุดเนี่ยมันอยู่จุดไหนแล้วก็เมื่อสักสิบเอ็ดโมงวันนี้เนี่ย
พบว่าสัญญาณหมายเลขโทรศัพท์ของผู้สูญหาย
มีการโทรออกเป็นเวลาสิบสี่วินาทีก่อนสัญญาณจะขาดหายไป
โดยขณะนี้อยู่ระหว่างเช็คสัญญาณกับผู้ให้บริการ
ก็คือค่ายมือถือเนี่ยนะคะเพื่อหาข้อมูลการโทรออก
ห่วงเวลาดังกล่าวว่านายสมภูลหรือว่าโทรศัพท์ของนายสมภูลเนี่ย
โทรออกไปหาใครและหรือมีใครเก็บโทรศัพท์ของนายสมภูร
ได้หรือเปล่าและจะต้องมีการหาพิกัดล่าสุดกันอีกครั้งค่ะ
เริ่มตรงนี้นะครับว่าว่าว่าเป็นอย่างไรอันนี้คือข้อมูลล่าสุด
นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะให้หน่วยที่เราไปทั้งหมดสิบชุดเนี่ยมันก็อยู่ในพิกัดโซนของชุดที่แปด เก้า สิบที่เมื่อเช้าเราแบ่งกองกำลังออกนะครับ
แล้วก็มีการตั้งกองอำนวยการที่ใช้เป็นสถานที่ปฏิบัติงานวางแผนค้นหาผู้สูญหาย
จุดนี้ค่ะคุณผู้ชมใช้เป็นจุดรวบรวมข้อมูลของทีมค้นหา
ที่จะมีการแจ้งผลการปฏิบัติงานเข้ามาเป็นระยะระยะแล้วก็ต่อเนื่อง
เพื่อให้การทำงานค้นหาไม่ซ้ำซ้อนกัน
เพราะต้องยอมรับนะคะว่าตอนนี้ล่วงเลยมาสี่วันแล้ว
เจ้าหน้าที่เองก็ต้องมีการทำงานแข่งกับเวลา
สำหรับการค้นหาผู้สูญหายรายนี้นะ
วันนี้ก็วันที่สี่แล้วนะยังไม่เจอนะคะ